ตำรวจต้องคลี่คลายคดีให้ได้เลยคุณว่า

หรือว่าเป็นการตั้งใจชน

ให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะ

แต่ก็เห็นชัดเลยว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ถูกรถชนนะฮะไปดูกันนะฮะ

ภาพวงจรปิดเป็นขาวดำนะฮะนี่ครับ

รถเก๋งชนท้ายรถจักรยานยนต์

ส่วนคนขี่รถจักรยานยนต์และคนซ้อนนะคุณนะ
ก็ถลายมาที่ถนนเหมือนกัน

ก็คือนายสุธิรัฐภูลพิริยะ

เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีนะคุณนะ
ในตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วง

คือวงจรปิดหน้าอู่ซ่อมรถแห่งนี้

ตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งนะฮะ

เป็นรถเก๋งครับหลังจากชนแล้วก็เสียหลัก

มีคนขับก็คือนายทรงวุฒิขุนจ่า

เป็นคู่อาริทะเลาะวิวาดกันมาก่อน
เป็นศัตรูคู่แค้นกันมาก่อนหรือเปล่านะฮะ

ผู้ชายสองคนคนขี่คนซ้อมมอเตอร์ไซค์เนี่ย

กลางดึกกลางดื่นประมาณตีหนึ่งแบบนี้

ที่ร้านอาหารจริงมากับเพื่อนฮะ

ส่วนคนขับรถยนต์เนี่ยไม่ได้เป็นลูก

กลุ่มผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากร้าน
รถจักรยานยนต์ของคนตายก็ขี่ออกจากร้านเหมือนกัน
เห็นไหมเราทำกราฟิกให้คุณเห็นนะฮะ

แล้วทีนี้ครับมันมีลักษณะที่รถยนต์ที่มาทางตรงเนี่ย
เขาปาดหน้า แล้วทีนี้รถจักรยานยนต์ก็พา
ขี่ออกไปจนกระทั่งปะติดปะต่อก็คือไปเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นแหละคุณนะ ที่ทำให้มีคนตายสองคนเนี่ยนะครับ ตอนนี้ญาติได้นำศพของนายสุธิรัตน์คนตายเนี่ยไปบำเพ็ญกุศล ครับ

ครอบครัวโศกเศร้าเสียใจทำใจไม่ได้
กับการจากไปครั้งนี้นะคุณนะ
แล้วก็มีเพื่อนฝูงซึ่งเป็นกลุ่มวัยรุ่นอยู่เนี่ยนะฮะ

ครอบครัวบอกว่าหลานชายได้ไปที่ร้านอาหาร
แล้วก็มีปัญหากับคนขับรถยนต์

เพราะว่ามีการเร่งเครื่องเสียงดัง

ให้คนขับรถยนต์ไม่พอใจก็ได้
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งญาติของผู้ตายนะ

ก็ได้นำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งลาดย่า

ตามหลังรถของสามีมาเหมือนกัน

ตั้งใจพุ่งชนรถจักรยานยนต์

มั่นใจเลยว่าไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาครับ
บาดเจ็บหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะพี่เพราะว่าการที่มันชนมันชนแบบแรงเกินแบบแรงเต็มแรงเลยพี่แบบอัดอัดเกินใช่ตั้งใจ เหมือนตั้งใจชนเลยพี่ มีอะไรฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่
เกี่ยวข้องไหมครับที่เขาจะไปช่วยเราก็คือว่าหนูต้องการแค่ว่าความ

ตำรวจคือตั้งประเด็นไว้เรื่องหนึ่ง

เมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐของเราก็ลงพื้นที่
นะแล้วมีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเขาเป้าไปวัดระยะเลยคุณนะ
ชนแบบไหนกระเด็นแบบไหนยังไง

การไปกินร้านอาหารมีการดื่มสุรา
หรือว่ามีคู่อริที่ร้านอาหารหรือไม่
ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นการเจตนาชน

ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ในการเก็บหลักฐาน

เพื่อประกอบสำนวนคดีตรวจสอบทุกประเด็น

เพราะเมื่อวานทีมข่าวไปได้ภาพจากกล้องวงจร